เมื่อบ่ายวันนี้ค่ะก็ได้เดินทางไปฟ้องนะคะสารเยาวชนและครอบครัวที่จังหวัดชุมพรค่ะ
โดยเจ้าตัวนะคะก็ได้เปิดใจกับผู้สื่อข่าว
ว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยได้เคลียร์ใจกับอดีตสามี
และเชื่อว่าครอบครัวของฝ่ายชายเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยง
ตัดสินใจฟ้องหย่าแล้วฟ้องคราวนี้พี่ลี่
ฟ้องทั้งอดีตสามีแล้วก็น้องผู้หญิงคนนั้นด้วย
เจี๊ยบเบนจพรเองดูเหมือนจะสงสารน้องผู้หญิงคนนั้นด้วยซ้ำ
เหมือนกับว่าน้องเนี่ยก็โดนหลอกเหมือนกันแล้วทำไมตอนนี้อยู่มาฟ้อง
คืออย่างนี้ค่ะได้คุยกับพี่เจี๊ยบแล้วพี่เจี๊ยบบอกว่าคือน้องผู้หญิงเนี่ย
เคยให้น้องออกมาแสดงตัวหรือว่ามาขอโทษพี่เจี๊ยบสักครั้งก็ได้

นั่นเท่ากับว่าทำให้เธอเสื่อมเสียชื่อเสียง
และก็เป็นต้นเหตุให้ครอบครัวต้องหย่าร้าง
ไปฟังเธอเปิดใจกันสดๆร้อนๆเลยค่ะ ประเด็นคือคุณมีชู้ค่ะ คุณทำผิดกับครอบครัว คุณทำครอบครัวพัง ต้องผู้หญิงด้วยค่ะ เพราะว่าตามกฎหมายมันก็คือน้องก็เป็นสาเหตุอยู่แล้วใช่ไหมคะก็เลยเหมือนกับว่ามันก็ต้องโดนเท่าที่รู้มานะคะมีชาวบ้านเห็นเขายังติด มีภาพถ่ายหรือว่า
เขายังไปมาหาสู่แล้วก็เขาก็ยังไปที่บ้านเรือนหอ

เรียกค่าเสียหายเสียชื่อเสียงหรือทุกสิ่งทุกอย่าง
ที่จะหมดพังทลายนะคะ

ผู้หญิงคนใหม่มาอยู่ในเรือนหอนะคะของอดีตสามี
ซึ่งนะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคะก็ตามติดกันไปที่บ้าน
ของคุณฟลุ๊กธวัชชัยอดีตสามีวัยยี่สิบเอ็ดปีค่ะ
เปิดใจว่าพร้อมสู้คดีแน่นอน
แต่ยืนยันนะคะว่าข่าวลือที่ชาวบ้านไปเห็นว่า
มีผู้หญิงคนใหม่มาอยู่ด้วยเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงเลยค่ะคุณผู้ชม

เราก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายครับ

เราก็อย่าให้ถ้าว่าเป็นกรณีอื่น
หลังจากเรื่องฟ้องยาก็ผมขอไปชี้แจงในชั้นศาล
อยากให้จบด้วยดีครับไม่ไม่ไม่ได้อยากให้อะไรมากมายตรงนี้ ค่ะซึ่งพรุ่งนี้นะคะพี่เจี๊ยบก็จะเดินทางมากรุงเทพมหานครนะคะก็คงจะได้มาเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะติดตามดูได้
เรื่องผัวเมียเนี่ยมันละเหี่ยใจจริงนะ

คือตอนรักกันก็รักกันเหลือเกินนะ
แต่พอเลิกกันแล้วเนี่ยคู่นี้จบไม่สวย
แต่เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจกับพี่ทั้งสองคนนะคะ